กลับมาในช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมเข้าวัดกันดีกว่าค่ะ
แต่เข้าวัดกับผู้สื่อข่าวไม่ค่อยมีอะไรดีสักเท่าไหร่
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องร้องเรียนนะคะ

ช่วยให้ท่านผู้ว่าไปจับพระเถื่อนหน่อย
ผู้ว่าไปค่ะไปกับชุดจับกลุ่ม
สิ่งที่เจอเนี่ยตกอกตกใจเลยค่ะ
เพราะว่าพระเนี่ยทั้งเสพทั้งขายด้วยค่ะมีครบองค์เลยค่ะ
เรียกว่าจับได้คาหนังคาเขาคา กุฏิกันเลย ล่ะค่ะ ชี้ครับหลวงพี่ครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสพยาบ้า

นี่เป็นชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจสองสาม
พิทักษ์นครลำดวนไปกับตำรวจสพวังหิน
ไปที่วัดแห่งหนึ่งที่ตำบลบุสูง
รวบตัวพระกริติมาบุญอุปละอายุสามสิบหกปี
กับพระอติชาติพงศรีมาอายุสี่สิบแปดปี
แล้วก็มีนายสถาพรกาเหลาอายุยี่สิบเก้าปี

ผู้ที่เป็นเจ้าของกุฏิก็คือพระกริติมา
แต่มีคนอื่นรวมอยู่ด้วยนะคะ

อกจากนี้ก็ยังพบยาบ้าด้วยนะคะ
เป็นยาบ้าที่เหลือจากการเสพจำนวนนึง
ปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองหนึ่งกระบอก
แล้วก็กระสุนยี่สิบสี่นัด

อีกกุฏิหนึ่งค่ะกุฏิของพระอติชาติปรากฏว่าอีกกุฏิหนึ่งไปเจออุปกรณ์เสพยาบ้า
โหนะคะหลังจากนั้นตำรวจค้นต่อไปค้นรถของนายสถาพร
คราวนี้เจอยาบ้าสองถุงค่ะ

อยู่แถวประตูฝั่งคนขับ

ยอมรับเลยบอกว่าเสพยา
แล้วมีขายให้วัยรุ่นในพื้นที่ด้วยค่ะ

เรื่องนี้คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนเขาบอกว่า

อติชาติเป็นคนขอนแก่นก็มาที่นี่
แล้วชาวบ้านเขาบอกวัดตรงนี้เนี่ยไม่มีไม่มีพระจำวัดอยู่

คือเหมือนกับเจอวัยรุ่นในพื้นที่แล้วเคมีตรงกัน

นายสถาพรก็ผลัดเข้าออกวัดเหมือนกับบ้านตัวเอง

จนนำไปสู่การตรวจสอบจับกลุ่มในวันนี้ล่ะค่ะ